คุณผู้ชมครับวันอาทิตย์ที่ สิบหก กันยายนนี้ ราชตรีนามัยสมาคมจะจัดการแข่งขันม้าที่สนามม้านางเลิ้งเป็นนัดสุดท้ายแล้วนะครับ
หลังจากนั้นก็จะส่งคืนพื้นที่ให้กับสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ในวันที่สี่ตุลาคม
สนามม้าแห่งนี้ไม่ใช่เพียงแค่สนามแข่งขันม้าเท่านั้นนะครับ แต่ได้รับการขนานนามว่านี่เป็นขุมอำนาจของขุนศึกในแวดวงทหารและการเมืองไทยหลายยุคหลายสมัยด้วยกัน

สนามม้านางเลิ้งมีตำนานที่ปฏิเสธไม่ได้ ว่าเข้าไปอยู่ในประวัติศาสตร์การเมืองการทหาร เหตุเพราะการเกิดขึ้นของราชตรีนามัยสมาคม
รองรับกับความนิยมของชนชั้นสูง
พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว
ได้พระราชทานที่ดินของหลวงที่บริเวณนางเลิ้ง
เป็นสโมสรกีฬาแห่งใหม่เมื่อปี สองพัน
และเป็นยุคเฟื่องฟูของเหล่าอาชา
นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย ที่มีการเปลี่ยนแปลงระบบการเมืองไทย

เยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเข้าสนามม้า
ซึ่งเป็นสิ่งที่ประธานที่ปรึกษาราชตรีนามัยสมาคมมองว่า
เป็นต้นเหตุที่ทำให้ส่งผลกระทบต่อเหล่าอาชามาจนถึงปัจจุบัน

สนามม้าเริ่มคึกคักขึ้นนะครับ
จนบูมเต็มที่ก็น่าจะอยู่ในช่วง

ครับแล้วหลังจากนั้นก็บูมเรื่อยมาจะเริ่มตกต่ำเนี่ย
เมื่อสัก ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมา

เหตุผลที่คนเข้าน้อยลงก็เพราะว่า

ระบุว่าเด็กต่ำกว่าอายุ
บุคคลอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีห้ามเข้า ในวันที่แข่งม้า
ปี สองพันห้าร้อยสิบหก ในสมัยจอมพลถนอมกิติกจร
สนามม้าแห่งนี้ถูกใช้เป็นสถานที่จัดการประชุมสมัชชาแห่งชาติ
เพื่อคัดเลือกบุคคลเข้าไปทำหน้าที่สภานิติบัญญัติแห่งชาติจำนวน สองร้อยเก้าสิบเก้า คน
จนกลายเป็นที่มาของคำว่าสภาสนามม้า
นับจากนั้นนายทหารชั้นผู้ใหญ่หลายคน
ผลัดเปลี่ยนกันเข้ามาคุมสนามไทย
เริ่มจากยุคของพลเอกกฤษศรีวราพลเอกสุรจิตจารุเสรณีและพลเอกโชติหิรัญยธิติ
รวมไปถึงพลโทสนั่นขจรประสาท
ที่ทำให้สนามม้ากลายเป็นเขตบริหารจัดการผลประโยชน์และวัดบารมีของคนมีสี
แต่เดิมทหารก็มาทำที่นี่อยู่นะครับตั้งแต่สมัยหลัง สองพัน หลังปี สองพันห้า
ก็เป็นยุคของทหาร สื่อบางสื่อพูดว่าที่นี่เป็นสุสานของทหารแก่นะครับ
ก็ค่อนข้างจริงนะครับ เพราะว่า คณะกรรมการอำนวยการของเราเนี่ย เป็นทหารเสีย
กว่าหนึ่งร้อยปีที่สนามม้าไทยอยู่ใต้ปีกของชนชั้นปกครอง

แปรเปลี่ยนเป็นแหล่งการพนันถูกกฎหมายทั้งบนโต๊ะและใต้โต๊ะ
และยังเชื่อมโยงเหตุการณ์การเมืองหลายครั้ง
จนถูกมองว่ากลายเป็นแหล่งทุนทางการเมืองอย่างปฏิเสธไม่ได้
พลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์หรือเสอ้ายที่คุมอำนาจมากว่า สามสิบ ปี
ในตำแหน่งประธานคณะกรรมการจัดการแข่งม้า
และเลขานุการราชตรีนามัยสมาคม
ก่อนจะเกิดการเปลี่ยนถ่ายอำนาจไปยังบิ๊กน้อย
พลเอกวิทย์เทพหัสดินณอายุทยาลูกไม้ใต้ต้น
ซึ่งเป็นคนใกล้ชิดของผลเอกประวิทย์วงสุวรรณ

ราชตรีนามัยสมาคมหรือสนามม้านางเลิ้ง

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน